คุณผู้ชมฮะมีคุณตาท่านหนึ่งวัย แปดสิบสอง ปี
ท่านเสียชีวิตคาบ้านเพียงลำพัง

เหมือนท่านจะรู้ตัวว่าท่านจะเสีย
ท่านเอาผ้าห่มห่อร่างกายตัวเองแบบมิดชิดเลย
แล้วก็เสียชีวิตภายใต้ผ้าห่มที่ห่อตัวท่านเองแหละฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้ว

หรือว่าจะมีใครมาห่อตัวของท่านนะครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าท่านรู้ตัวว่าจะเสียชีวิต

นี่ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของสนราชบุรณะฮะ
รับแจ้งว่ามีเหตุผู้เสียชีวิตในบ้านพักอาศัยของตนเอง
ภายในซอยสุขสวรรค์สามสิบแยกย่อยซอยที่สองนะฮะ

ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น

จากการตรวจสอบแล้วพบศพของนายวิชัยแทร่ปึง

ในสภาพนอนหงายอยู่บนเตียงนอนบนชั้นที่สองนะครับ
แล้วก็มีผ้าห่มสีเทาห่อตัวท่านเองอย่างมิดชิด
โผล่มาแต่ศีรษะแล้วก็ปลายขาเท่านั้น
เพราะว่าท่านเสียชีวิตน่าจะหลายชั่วโมงหลายวันนะฮะ
สภาพบวมอืดนะครับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม วัน
ทีนี้ลูกสาวของคุณตาที่เสียชีวิต

ลูกสาวก็คือนางพิษินีแซ่ปึงอายุห้าสิบสามปี
ลูกสาวบอกว่าไม่ได้ติดต่อพ่อมาสองวันแล้ว
พอวันนี้นะลูกสาวก็จะซื้อของกินมาให้นะครับ
ก็โทรติดต่อพ่อไม่ได้มาหาก็เข้าบ้านไม่ได้นะครับ

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เห็นคุณตาออกมาเปิดประตูสองวันแล้วนะ
ส่วนกุญแจบ้านลูกสาวก็ไม่มีเพราะว่าแต่ก่อนเคยขอไว้
เพราะรู้ว่าพ่อจะอยู่เพียงลำพังนะครับ

โทรเข้ามาสอบถามก่อนทุกครั้ง
แต่คราวนี้แปลกใจว่าโทรมาเอ๊ะทำไมไม่รับ
พอมาหาประตูก็ไม่เปิดนะครับ
ทีนี้ก็มาส่องส่องดูหน้าบ้าน
ปรากฏว่าได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็นเน่า

แต่ทีนี้ก็สงสัยแล้วเอกใจแล้วว่าพ่อเงียบหายไป
ก็เลยโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็มาเจอคุณตาอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะ
คือคุณตาอยู่ลำพังเพียงคนเดียวนะ
มีโรคประจำตัวเป็นโรคเกาะรักษาอยู่
และก่อนหน้านี้คุณตาก็อาศัยอยู่กับภรรยาแก
แต่ภรรยาแกไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ของนางพิษินีนะ
เป็นภรรยาที่เพิ่งเสียไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง

หลังจากนั้นคุณตาก็อยู่บ้านเพียงลำพัง
แล้วก็ลูกสาวบอกว่าจะให้พ่อไปอยู่ด้วย

จะได้มีคนดูแลแต่พ่อก็ไม่ยอมไปไม่ยอมไปไหนเลย

กระทั่งมาเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้แหละครับ

ตรวจสอบสภาพโดยรอบไม่พบร่องรอยการถูกรื้อค้นบ้าน
สภาพศพของผู้เสียชีวิตก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วก็ประตูล็อกจากด้านใน

แล้วก็มอบให้ญาติดำเนินการตามพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ